คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้าง
ช่วงนี้ฝนตกนะให้ระวังงูกันบ้างนะครับ
เจ้าของบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช
พาเพื่อนบ้านมาไล่จับงูเหลือมยักษ์ยาวกว่า ห้า เมตร
เพราะว่ามันบุกมากินไก่จนเกลี้ยงเล้าแล้ว

เจ้าของว่านกระโดดเหยิงเลย

กระโดดขึ้นโซฟาแทบไม่ทันเพราะว่าตอนแรกนะกำลังนอน

ไปดูอะไรมันยึกยักษ์อยู่ในผ้าม่าน
ปรากฏว่าเป็นงูจงอางกำลังสู้กับงูสิง

ดูนี่แหละค่ะเนี่ยอุ้ย นี่แหละฮะ

แต่นี่เจ้าหน้าที่ไปช่วยจับ
คุณต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ชำนาญจริงนะฮะ

มือเปล่าแล้วงูมันยาวสี่เมตร

เดี๋ยวคุณดูนะจังหวะที่เจ้าหน้าที่จับ
แล้วก็ยกตัวงูแล้วงูมันแผ่แม่เบี้ยแบบนี้
โอ้โหนี่มืออาชีพจริงนะครับ

เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงูนะครับ

ในบ้านพักของนางยุวดีวิสุทธิพยาบาลวิชาชีพ

คุณอริยาชอบจดจริงเลย
หมู่สามตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ยุวดีเล่าให้ฟังบอกว่าเจองูจงอางยักษ
ยาวเกือบสี่เมตรน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม
กับงูสิงดงกำลังไล่ฟัดกันข้างหัวนอนโซฟา
ขณะที่เธอกำลังนอนพักผ่อนที่โซฟา
ทีแรกเธอเห็นผ้าม่านมันสั่นรุนแรง
ก่อนที่จะเห็นงูสองตัวมันฟัดกันอยู่
แต่ไม่ไหวแล้วมันฟัดกันมันเริ่มใกล้โซฟาแล้ว
ก็เลยรีบกระโดดออกจากบ้านเลยนะฮะด้วยความตกใจ
ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็เสี่ยงตายวิ่งกลับเข้าไปอีกทีนึง
คว้าโทรศัพท์มือถือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วย
ทันทีที่มาถึงสิบเอกนัทพลก็จับงูตัวเปล่าเลยนะครับ
จับงูสิงดงก่อนใส่กระสอบ
จากนั้นก็ไปจับเจ้าจงอางยักษ์ตัวนี้
ก็ไปปล่อยคืนธรรมชาติ
นัทพลเล่าให้ฟังบอกว่าที่ต้องใช้มือเปล่าจับงูพิษในวันนี้

ประกอบกับงูจงอางพยายามเลื้อยหนีทั่วบ้านเลย
พื้นกระเบื้องมันก็ลื่นมันก็เลื้อยไปได้เรื่อยเลยนะฮะ
ซึ่งการจับงูด้วยมือเปล่าผมผ่านการอบรมฝึกฝน
มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ

หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นที่ไม่เชี่ยวชาญเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับ

ไปดูที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
นายนิพนธ์วิพลชัยเป็นคุณลุงวัยหกสิบห้าปีพร้อมกับเพื่อนบ้าน
ช่วยกันจับเจ้ายักษ์ตัวนี้คุณ
งูเหลือมยักษ์ขนาดความยาวห้าเมตร
มันขดตัวแน่นิ่งจับไม่ยากเพราะมันอิ่ม

กินไก่จนหมดเล้าไปแล้วกินไปห้าตัวแล้วนะครับ
ซึ่งการจับงูขนาดใหญ่และก็หนักกว่าร้อยกิโลกรัม
จะไปใส่กระสอบจะไปปล่อยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ช่วยกันดึงงูเหลือมออกจากเล้าไก่
ตอนช่วงจังหวะนั้นยากเหลือเกินเพราะตัวมันก็หนักนะครับ
ตรวจสอบในเล้าไม่เหลือไก่แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ
แต่จะทำยังไงได้ล่ะก็ต้องปล่อยมันไป
แล้วก็เอางูไปปล่อยที่ป่าห่างไกลชุมชนต่อไป
อย่ามาอีกนะลูกนะ